โดยเฉพาะคุณผู้ชมถ้านึกถึงคนที่ชอบไว้เขาแพละ

ชอบคนไว้เข้าแพ้ แม่แม่แม่อยู่ที่
เคยได้ยินไหม
เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงของคุณนุ่นระมิดานั่น
เองนะคะ ร้องตอนที่แบบจีบๆกับคุณหลุยแต่ว่าสง
ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะสายตลกที่เป็นแบบสายบุญจริง
ใครมีงานบุญที่ไหนจัดงานทำบุญอะไร
อาแกเนี่ยเดินทางไปร่วมงานบุญด้วยตลอดเลย
ล่าสุดนี่เดินทางไปร่วมพิธีหลอมมวลสาร
ไปหลอมมวลสารพระพระรุ่นพันพันล้าน
นะชื่อว่าพันพันล้าน
พระรุ่นพันพันล้าน
ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะจังหวัดกาลสินนั่นแหละ
โดยคุณอาถั่วแระเนี่ยได้ส่งภาพงานบุญสุดพิเศษนี้
มาให้กับบันเทิงไทยรัฐโดยเฉพาะ

พร้อมกับบอกว่ารู้สึกเป็นบุญอย่างมากเลย

ก่อนจะบอกทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าหลวงปู่ศิลาปีนี้
ท่านอายุวัฒนมงคลด้วยนะ

ย้ำอีกครั้งว่าท่านอายุเจ็ดสิบเก้าปี

คุณผู้ชมค่ะก็แล้วแต่ดวงใครดวงมัน
ถือว่าเราเอาเรื่องดีมาฝากตั้งแต่ข่าวแรกก็แล้วกัน
ทางด้านลูกทุ่งสาวหมอลำบัวผันทางโส

เอาผัวไป เถิ อุ๊ย คุณแม่ เลือดออกจมูก เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว แกเป็นอะไรอะ เลือดกำเดาเหรอ
นั้นคุณแม่เป็นอะไร หลายคนเห็นแบบนี้แล้วตกใจพี่แจ๊คอ้าวแม่เป็นหยังนั่น
ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันเกี่ยวกับความเชื่อด้วย
ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมค่ะทำเราเนี่ยขนลุกสู้เลยจ้ะ
ระหว่างที่เจ้าตัวเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศ
ตอนนี้แม่อยู่เดนมาร์กแล้วไปนอนบ้านเพื่อนนะ
ซึ่งพอหลับไปพอหลับหลับไปแล้วฝันถึงเห็นเฟนเลยองค์พระพิคเนต
พอเช้าตื่นมาอุ้ยมีเลือดไหลออกจมูกด้วย
แล้วทำไมเลือดออกอะ เกี่ยวอะไรกับฝันนะ นั่น
กลางคืนฝันเห็นองค์พระพิคเนตตอนเช้ามาเลือดไหลออกจมูกเลย
งานนี้ไม่รอช้าค่ะรีบแต่งองค์ทรงเครื่อง
รำถวายองค์พระพิคเนตที่อยู่ภายในบ้านเพื่อน
ที่เจ้าตัวไปพักทันทีเลยที่เดนมาร์คเลย
ใช่แล้วพร้อมกับถวายของมงคลให้กับท่านด้วยนะคะ
เพื่อขอพรเรื่องงานแล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองคงเป็นเพราะว่า
อาจจะสะกิดสะกิดมาบอกหน่อยสะกิดแรงนิดนึงเลือดออกจมูกนิดนึง

นอกจากนี้ค่ะคุณแม่บัวผันยังทิ้งท้ายด้วยข้อความบอกผู้สื่อข่าวเราอีกว่า
บ้านที่แม่ไปพักเนี่ยที่แบบว่าไปเจอพระพิฆเนศแล้วก็แบบเลือดออกจมูกเนี่ยเออ
บ้านเนี่ยบ้านเลขที่เนี่ยสองหนึ่งศูนย์
เออนะคะอันนี้ก็แม่แกก็ฝากบอกมาแม่แกก็บอกว่าที่เหลือก็แล้วแต่ลูกเลยนะจ๊ะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย
ไม่เจอกับตัวเองเขาไม่รู้หรอกซึ่งพี่บัวผันเองเขาอาจจะสัมผัสอะไรได้บางอย่างหรือเปล่า
แต่ถ้ามองอีกทางหนึ่งในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจริงเส้นเลือดฝอยอาจจะแบบว่าบางเปราะบาง
แล้วก็เลยทำให้เลือดกำเดาไหลหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นแล้วแต่ความเชื่อนะคุณผู้ชม ใช่คุณผู้